ตอนนี้เตรียมที่จะเปิดขายหุ้นให้กับสาธารณะแล้วนะครับ

บอกว่าอาจจะไม่มีช่องเสียบหูฟังจริงนะครับ
โดยคลิปที่นำมาเผยแพร่กันมีต้นทางมาจากประเทศจีน
ให้เห็นว่าไม่มีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ

รวมทั้งเส้นเสาอากาศก็ขยับให้ชิดขอบบนกับขอบล่าง
แต่ยังไม่มีใครยืนยันได้ว่าคลิปนี้เป็นของจริงนะครับ
ก่อนที่จะเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ครับ
รับการเปิดขายหุ้นแก่สาธารณะเป็นครั้งแรก
โดยเปิดขายในราคาเริ่มต้น สามสิบสอง ดอลลาร์ แปดสิบสี่ เซนต์ต่อหุ้น

ร้อยละยี่สิบเจ็ด ปิดตลาดไปที่ สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ห้าสิบแปด เซนต์นะครับ
ทำให้ระดมเงินทุนไปกว่า ๑,สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือกว่า สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาท
ราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นถึงร้อยละ สามสิบสอง ปิดตลาดไปที่ร้อย ปิดตลาดไปที่ สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ
ตอนนี้ไลน์ทั่วโลกมีคนใช้สองร้อยสิบแปดล้านคนเลยนะครับ